สำหรับการทำข้าวนาปรังการทำนาปรังก็คือทำเป็นทำนานอก ฤดูอ่าฮะ
แต่ว่าช่วงนี้น้ำก็แรงสภาพอากาศก็ไม่ค่อยดีนะคะ
ค่อยเหมาะกับการทำนาปรังเท่าไหร่นะคะ
ชาวบ้านในอำเภอโนนสาลีจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ทำนาปรังไม่ได้ก็เลยทำนาเห็ดแทน ครับ รายได้ก็ดีเหมือนกันนะ
วันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทเนี่ย ค่ะที่เห็นนี้เป็นกองฟางที่เกษตรกร ครับ
เพาะเห็ดฟางในทุ่งนานะคะ
เปิดออกมาเห็นเห็ดฟางเกิดขึ้นและเก็บขายได้ทุกวันเลยนะคะ
คุณเกษรชัยปัญญาเกษตรกรในหมู่บ้านโนนสำลี
ตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคาม

เพราะเห็ดแทนการทำนาปรังเพราะน้ำในนามีน้อย
และเป็นการเพาะเห็ดฟางจากเศษเปลือกมันสำปะหลังที่ต้นทุนค่อนข้างต่ำ
ใช้ระยะเวลาในการผลิตก็สั้นด้วยให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างน่าพอใจนะคะ
คุณเกษรทำเห็ดฟางแบบนี้นะเพาะแบบนี้สามแปลง
แปลงเก็บได้ประมาณ สาม กิโลกรัมต่อวัน
กิโลกรัมต่อวันนะคะขายอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบบาท
ทั้งขายบางส่วนแบ่งกินเองได้แล้วก็ไปแจกญาติญาติแล้วก็เพื่อนบ้านได้อีกนะคะ
มีรายได้ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทต่อวันค่ะ เป็นการสร้างรายได้ช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะคะ
จากเดิมในหมู่บ้านมีการเพาะเห็ดฟางเพียงไม่กี่ราย
แต่ว่าตอนนี้เริ่มเพาะกันมากขึ้นเพราะนอกจากจะมีรายได้เพิ่มแล้ว
สดุการเพาะเห็ดฟางย่อยสลายเป็นปุ๋ยด้วย
ลดต้นทุนในการปลูกข้าวนาปีได้อีกด้วยนะคะ
เพราะเห็ดฟางในช่วงนาปรังพอถึงช่วงฤดูการปลูกข้าว
ก็ทำนา นาข้าวเออนะครับ